มาถึงเรื่องของคู่มือเลือกตั้งที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้

เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็มีมาในการเลือกตั้งทุกครั้ง
มาในหลากหลายรูปแบบก็จะหลบเลี่ยงกันไป
แต่ว่าโทษถ้าเกิดถึงจับได้คุณผู้ชมก็ถึงขั้นกับติดคุกเหมือนกัน
โทษนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามพร้อมกันในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงคือพฤติกรรมการทุจริตเลือกตั้งโดยใช้เงินแลกเปลี่ยนกับการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งหรือการเสนอสิ่งตอบแทนในรูปแบบผลประโยชน์ หรืออาจเป็นสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินสิ่งตอบแทน
เป็นเงินได้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพื่อให้ลงคะแนนหรืองดเว้นการลงคะแนนแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือพรรคการเมือง
ตามแต่ละภูมิภาคจะมีรูปแบบการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแตกต่างกันออกไป
ในอดีตแจกปลาทูเค็ม แจกเกลือ บ้างก็ให้รองเท้าข้างหนึ่งก่อน
หลังจากเลือกตั้งชนะก็มารับไปอีกข้าง
แต่ที่มีให้เห็นตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน คือแจกเงิน
ซึ่งจะแจกมากแจกน้อยแล้วแต่สนามการแข่งขันในเขตเลือกตั้งนั้นๆ
ทุกยุคทุกสมัยกฎหมายเลือกตั้งกำหนดโทษทั้งผู้ซื้อเสียงและผู้ขายเสียงจับได้บ้างจับไม่ได้บ้าง
สมัยเคยยึดเงินซื้อเสียงได้กว่า สิบเอ็ด ล้านบาท
และเลือกตั้งครั้งนี้ กฎหมายวางโทษไว้หนักมาก โดยผู้ซื้อสิทธิ์หรือผู้ซื้อเสียงจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
และถ้าผู้ซื้อเสียงเป็นพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรครู้เห็นเป็นใจด้วยนอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้วพรรคนั้นจะถูกยุบอีกด้วย
นอกจากนี้ยังมีแรงจูงใจสำหรับผู้แจ้งความนำจับ โดยระบุว่า กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ลงโทษผู้กระทำผิดซื้อเสียง ให้ศาลสั่งจ่ายเงินสินบนนำจับไม่เกินกึ่งหนึ่ง จากจำนวนเงินค่าปรับแก่ผู้แจ้งความนำจับ
ส่วนโทษของผู้ขายสิทธิ์หรือขายเสียงให้จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี
แต่มีข้อยกเว้นโทษสำหรับผู้ขายเสียง ถ้าได้แจ้งถึงการกระทำผิดดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ก่อนถูกจับกุม ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ อาจถูกกันเป็นพยาน และไม่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง